รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ศึกวันทรงตัว

ยงตอบถูกหรือผิดเท่านั้นเอง

และคุณจะต้องมีความชำนาญในด้านการทรงตัวด้วยนะฮะ

จะต้องมาท้าชนเครื่องเล่นของเรา

เพราะคุณคือพระเอกในใจผม

ทุกวันนี้จะเป็นผัวเมียกันอยู่แล้วครับ

ตลกคนโปรด โน้ตเชิญยิ้ม อ่า

ตลกหัวปิงปองหยองลูกหยีครับ
ด้วยนะฮะ โอ้ สวัสดีครับ

จากพักกลางวันออกเที่ยวกลางคืน

ผมอยากจะถามเหลือเกินว่าคุณบอลกับคุณบอยเนี่ย

ถึงได้จัดรายการโด่งดังผมดูกันเป็นประจำเลย

อ๋อดีดีดี บ้าบอ โหติงตองจริงเลยเชียว เฮ้ย

เอ้า ท่าน สุทธิชัยอยู่สบายดีนะครับท่านอ๋อถอด แล้วครับ
อ๋อครับท่านผู้ชมครับสบายดีครับ
เพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข่าวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ

พ่อแม่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว

ได้ฮาได้ฮาอะทีมผมดีกว่า

น้องผมนี่ขอบอกว่าพวกคุณออกมาเนี่ยโดยเฉพาะคุณบอล
น้ำลายเนี่ยคุณไหลตั้งแต่หน้าบ้านยันในบ้านเลยครับผม

นี่โอ้โหมีกระดูกไหมลูก

โอ้โหท่าเรานี่แบบโอ้โหสุดยอดมาก

สวัสดีครับผมปอนนบครับ นี่
ปอนนบ สวัสดีค่ะ หนิมคนึงพิมพ์ค่ะ

ไอซ์

คนนี้นะเขาเรื่องการร้องเพลงเนี่ย

เฮ้ย

เพลงตอนนี้มีเพลงหม่งเพลงใหม่เลยไหมฮะน้องป เพลงใหม่

โสดก็เหงารักเขาก็เจ็บครับผม เออเอาซะหน่อยดิ
โสดก็เหงาก็เหงา รักเขาก็เจ็บทุกที
ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม โอ้โห
เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาแต่เขาก็ไป
มีไหม คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ

จะบอกว่าว่าเพลงนี้ ผมก็เข้าไปดู
และหนิมหนิมแล้วฮะตอนนี้มีเพลงมีอะไรไหมคะ

หน้าเป็ดหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่
ใจเย็นใจเย็น

น้องไอ ซ์มีเพลงไหมคะตอนนี้ น้อง ไอซ์ครับ มีค่ะ

เป็นเพราะตกลงกับความเหงาไม่ได้สักที
เลยเกิดอาการแบบที่

แต่แต่ละคนนี่มีเพลงดีๆทั้งเลย เพลงดีๆหมดเลย

ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับเปิดใจนักร้องหนุ่มผู้นี้ครับ
เขาได้แหวกแหนขึ้นมาร้องอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ และเพลง
เพลงนี้มียอดวิวสูงที่สุดณปัจจุบันนี้ครับผม

โลกเสมือนจริงฝากไว้ด้วยนะครับผม

ก็เหงา โอ้ย
อะไรมันทำนองเขา จดลิขสิทธิ์แล้วนะ
นี่ พี่ยาว

ไม่เข้าใจหรอกมีความแปลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไปเนี่ยบางคนเขาไม่เข้าใจ มีใครแปลไหมมีใคร ไม่เข้าใจหรอก
แปลไหม คือว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจเนื้อเพลงเนี่ยคือว่าเราจะไม่สนุกกับเพลงเลย ถูกต้อง

ออนเดอร์ดาคดิชาฮาวิ
เขาว่าไง เขาเดินไปที่เปี่ยวบนถนนไฮเวย์อะ เดี๋ยว

เออลมพัดปลายผมเขาปลิวสวัย

ลีตัช เขาอุ้มแมวเข้ามาในโลตัส

เขาว่าไงครับท่าน ไปหา

We have this distance เขาว่าไง
แล้วก็จะซื้อไอ้ตั๊กแตนฝาก

ไอ้ดุนนี่ใคร ไอ้ดุนไอ้ดุนไอ้ดุนอยู่ข้างนี้ยัง
อ๋อครับผม เสาซี

เขาว่าไง ไอเอเซาซีบอกซื้อมาให้ได้ ใช่ไหม ไอ้ยี่ เฮ็ดตูเฮ็ดเตียวไม่ใส่ดีคี

หา วี ซี ดี น้องแนทอยู่ที่ไหน
เพลงน้องปอเนี่ยชอบเรื่องของเอวมากเลยนะค่ะ

โอ้ ความโสดประมาณ

ปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อย

ย่อยย่อยย่อยย่อยย่อยย่อย
เจอตัวแม่เต็มเต็ม เชิญโอเค

ตอนนี้โบท็อกคลายหมดแล้วฮะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยก็ได้เวลา มาฟัง

ที่สุดรับไปเลยนะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะครับรอบ

มสถานบั้นท้าย

คำถามดีกว่านะฮะหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับ
หมายเลขสองครับนั่นก็คือหมวด

เราเลือกหนึ่งครับผม ได้หมวดวัน
สำคัญ วัน

ทีม เอ เอฟ ได้หมวดวัน

มี อย่างพระ มีเหรอฮะพระมัง
มั่นใจหรือเปล่า เดี๋ยวพึ่ง

ถามแล้วตอบเลย พระ มา มัง

ภาษาอังกฤษพระเขามัง อ๋อ อ๋อ พระ

มัง มัง พระ พระ

บ้าบอ บ้าบอ หมวด
ภาษาอังกฤษ นะฮะที่ ครับ

คำทักทาย อะถ้าพร้อม ทักทาย
ร้อมแล้วเปิดศึกวันทรง
ตัว ลุย

วัสดีตอนเช้าตอบ ถูก อ่า Good.

ถูก อ่ากูดกูดกูแปลว่า

ก็แปลว่าสวัสดีเตียงนอนหรือเปล่า

กูดกูดกูแปลว่าผีหลอก
มันไม่มีหรอกบ้าดิ
สามคะแนน สุดยอดพี่แหยม
ทีมหยองลูกหยีรับไป สาม คะแนน
เครื่องนี้นะ น่าจะเหมาะกับน้องปอ ฮะ

อาจจะเป็นวันที่มีวันหยุดก็ได้ หรือเป็นวันสำคัญที่เขาไม่หยุดกันอืม

ขอให้โชคดีเปิดศึกวันทรงตัว

วันเด็กแห่งชาติคือวันเสาร์ของเดือนมกราคมตอบ

มกราคมนอกจากเป็นวันครูแล้วยังเป็นวันไถนาแห่งชาติตอบ

ไถนาแห่งชาติคือวันที่สิบหกมกราคมตอบ

สมกับเป็นหัวหน้าทีมที่มีบั้นท้ายอันร้อนแรงจริง ๆ เลยนะครับ
โอ้ยคุณปอดู
ดูการใช้สะโพกในการยึดเบาะแบบเหนียวแน่นเสียจริงๆ
เออผมเนี่ยขอซื้อบั้นท้ายคนไปทิ้งได้ไหม
โอ้โหยมาหาเก่งจริงนะพ่อคุณ
ทำได้ดีวันเด็กแห่งชาติคือวันเสาร์ของเดือนมกราคม

แล้วนอกจากวันครูแล้วเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ยยังเป็นวันไถนาแห่งชาติ

อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ตอบมั่วครับผม ฮะ

ไม่ใช่วันไถนาแต่เป็นวันโคนมแห่งชาติด้วย
สองวันเลยนะอยู่ในวันเดียวกันนะฮะ
สรุปนะฮะ ทำไปได้สามข้อสามคะแนนครับ ว่า

รับไปสามคะแนนเช่นกัน

สึกว่ามันจะมันสูงไปหรือเปล่าฮะคุณคุณหยอง

สี สีเสียมพระพรบวรวิเศษตมาทังประการเสียนโตสัทธา
ขอให้ได้สี่ห้าคะแนน

อะหมวดภาษาอังกฤษ ขอให้ได้เยอะ ๆเปิดศึกวันทรงตัว ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม

ถูกครับ คิดแคทแปลว่าช็อกโกแลตตอบ

ฟิชโบนคือกล้างปลาครับ

อ่าเคนแปลว่าแม่ไก่ ตอบ ผิดผิด อ่า ผิดผิดผิดครับ
Elephant Tiger Buffalo ทั้งหมดคือสัตว์ที่อยู่บนบกตอบ
ถูกครับ โอ้ ห้ามเกี่ยวฮะห้าม

ไม่เกี่ยวครับต่อครับปัญหาต่อครับ ปัญหานะฮะ งูแปลว่า snake ครับ อ่า จิ้งจก อ่านะฮะ ทายดิทายดิ ถูกครับ อ๋อขี้เกียจครับขี้เกียจ ปัญปัญ จิ้งจก ตอบ โอ้โห เยี่ยมยุทธเฉียบขาดบาดใจจริงๆครับพี่ยาวลูกหยีโอ้โหอยู่บนเครื่องเล่นของเราครบห้าข้อแถมยังโดนอำแต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะตอบ งู
ปลว่า snake ครับ อ่าและนก ถูกครับ
Elephant Tiger Buffalo ทั้งหมดคือสัตว์ที่อยู่บน

ก็แมวแล้วก็อะไรอีกอะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าดีละ

นะฮะ ครับผม tiger นี่ควายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผม แล้ว buffalo buffalo buffalo
สิงโตเหรอ เออ เสือ

ตอนนี้คะแนนรวมเท่ากับเจ็ดคะแนน
อะมาแล้วน้องเตี้ยรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ

พร้อมไหม ขอให้ได้เยอะๆนะ เปิดศึกวันทรงตัวพร้อมค่ะ
ลุย วันที่สิบของเดือนธันวาคมคือวันรัฐธรรมนูญตอบ
วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตอบ
อ่าสิบสี่กุมภาพันธ์นอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว
ยังเป็นวันศิลปินแห่งชาติด้วยตอบ

สิงหาคมคือวันสิบแปด
สิงหาคมคือวันวิ
โอ้ ยน้องหนิมของพี่ตกลงบ่อแล้วเจ็บไหมเอ่ย
เธอไม่เคยทิ้งลายนักร้องเสียงดีจริงๆนะครับ
ดูครับดูขนาดเธอตบยังมีเสียงกรี๊ดที่หลงออกมา
สิบแปด สิงหาคม วัน
สิงหาคม
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยน้องก็ตกลงมาก็รีบเข้ามาดูสิทีมงานเร็วเร็วเร็วเร็ว
ไปกระแทกเขาตัวเหลือแค่นี้เลย

วันที่ สิบ ของเดือนธันวาคมคือวันรัฐธรรมนูญ

วันนี้ได้คะแนนไปนะฮะเป็นวันที่พระบาท สมเด็จพระ ป กเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ Ida Kamden na.
รัชกาลที่เจ็ดนะฮะได้พระราชทานรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่
มีห้าคะแนนตามหลังเขาอยู่นะตัวเธอ

อันแน่สบายอยู่แล้ว

ไม่ต่ำกว่าสี่ โอ้โหเป๊ะ ครับผม ภาษาอังกฤษนะ เหรอ ภาษาอังกฤษเดือนเนี่ยมีอะไรบ้าง
อย่างมกรา กุมภา บ้าบอ เป๊ะ เป๊ะ ห้าข้อ

พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว
ตอบธันวาถูก

จูนและจูนไลคือเดือนที่อยู่ติดกัน

จงท่องเดือนหนึ่งถึงเดือนสิบสองมาให้ถูกต้อง
แจนอยู่นี่แม่งพูดอย่างนี้

อะไรอีกฮะเดี๋ยวจะได้ คะแนนครับถ้า ไม่งั้นไม่ได้คะแนนครับ ดูเลยดู เลย ดูเลย
ตลกไทยไม่เป็นรองใครในโลก
จริงๆครับโอ้ยต้องขอคารวะงามๆให้กับพี่ชูวิทย์ลูกหยีไปเลย
อยู่บนเครื่องเล่นครบทั้งห้าข้อ
แล้วยังมีแถมท่องเนื้อเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟังอีกด้วยโอ้ย
ไหนไหนไหนขอถามหน่อยครับว่าไปกินอะไรมา
โอ้ยบอกหน่อยสิบอกสิพูด
เก่งมากเลยพี่ชูวิทย์

เลย
ตอนนี้ทีมหยองลูกหยีเล่นครบทั้ง สาม คน รับไป สิบสอง คะแนน ส
น้องไอซ์ต้องทำคะแนนเยอะๆนะครับ
ไม่เป็นไรยังเด็กอยู่กรี๊ดไปเถอะลูก

ไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้ค่ะหนูแพ้แล้วไม่เอา ไม่ได้
หนูต้องเก็บคะแนนเยอะๆเพื่อรอบโบนัสคูณสองไง

ถึงจะแพ้อะ เนี่ยเสียงดีก็อย่างเงี้ย

ข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัวค่ะ

วันผู้สูงอายุคือสิบสามเมษายนตอบ

ถึงสิบห้า เมษายนเป็นวันหยุดราชการตอบ
วันที่สิบหกมกราคมคือวันครูตอบ
และสิบสี่เมษายนเป็นวันครอบครัวด้วยตอบ
แค่เสียงกรี๊ดของเธอก็ทำให้เครื่องเล่นของเราใจสั่นแล้วโอ้

ก็ถือว่าอยู่บนเครื่องเล่นของเรา

มาเฉลยกันนิดนึงดีกว่านะฮะ วันผู้สูงอายุ ฟังเฉลยครับ
คือวันที่ สิบสาม เมษายน

เมษายนเป็นวันครอบครัวด้วย ใช่ แล้วถูกนะคะทำไปได้สามข้อสามคะแนนครับ ค่ะ ถูก ค่ะ
เครื่องเล่นสถานบั้นท้ายทีมหยองลูกหยีได้ไปทั้งหมดสิบสองคะแนน
ทีมหยองลูกหยีชนะไปแบบเก๋ไก๋สไลเดอร์
รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โฮ

ทำให้ได้เดี๋ยวพี่ช่วยคะแนนโกงให้แล้วกัน